คุณผู้ชมฮะมาดูสถานการณ์โควิดสิบเก้ากันหน่อยนะครับ
เพราะว่าวันนี้คุณยอดโควิดพุ่งทะลุหมื่นแปดแล้ว
ใช่ค่ะเห็นตัวเลขแล้วก็น่ากลัวเพราะมันเพิ่มขึ้นทุกวันเลย
คุณผู้ชมค่ะผู้ติดเชื้อเพิ่มวันนี้เนี่ยหนึ่งหมื่นแปดพันหกสิบหกรายนะคะ
แล้วผู้ติดเชื้อในประเทศหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบห้าราย อยู่ในเรือนจำ แปดสิบสาม ราย
ติดเชื้อจากต่างประเทศเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบแปด รายค่ะ ตอนนี้ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่สองล้านหกนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตวันนี้ ยี่สิบเจ็ด ศพค่ะ ก็ยอดก็เพิ่มสูงขึ้นนะ

หน้านั้นเราเคยมีผู้เสียชีวิตที่ลดลงไปแล้วหลักสิบนะสิบกว่านะฮะ
ตอนนี้ยี่สิบเจ็ดแล้วนะเกือบจะสามสิบแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็รักษาหายแล้วอยู่ในช่องสีเขียวนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด รายค่ะ
ทีนี้นะครับก็ทางด้านของปลัดกระทรวงมหาดไทยคุณ
ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางปลัดกระทรวงมหาดไทยคือด้วยความที่เห็นตัวเลขเนี่ย
มันมีเพิ่มมากขึ้นครับทีนี้ทางประหลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
อย่างนายสุธิพลจุนเจริญเนี่ยนะคะก็มีการประสานมีการส่งหนังสือผ่านทางศูนย์โควิดมท.
เป็นหนังสือด่วนที่สุดเลยนะคะคุณผู้ชมส่งถึงประหลัดกรุงเทพมหานคร
รวมถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเลยค่ะนี่เป็นเอกสารใจความนะคะ
แล้วหนังสือนี้ทาง ทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดของกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
เขาก็ได้รับการประสานจากสปกสบคเนี่ยนะคะ
เน้นย้ำแหละข้อสั่งการของนายกในหนังสือเนี่ยมีระบุเอาไว้สองข้อ
รายละเอียดหลักของสองข้อนี้ข้อแรกเลยเนี่ยก็คือ
ต้องให้ทุกจังหวัดมีการรณรงค์กัน
สร้างการรับรู้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
แล้วก็มีมาตรการการควบคุมโรคเพื่อที่จะให้ลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้ได้เร็ว
รวมถึงให้ประชาชนปฏิบัติตามมาตรการ
โดยให้พวกกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนเนี่ยนะคะ
สื่อสารให้กับคนในชุมชนเข้าใจ
เขาเรียกว่าต้องอาศัยกลไกระดับพื้นที่นะคุณนะ

ในการติดตามในการสื่อสารในการเฝ้าระวัง
แล้วก็พร้อมเตรียมแผนเผชิญเหตุนะ
ใช่ถ้าเกิดสถานการณ์มันทวีความรุนแรงมากขึ้นกว่านี้

ส่วนอีกข้อนึงคือควบคุมการลักลอบเข้าประเทศ
รวมถึงการเคลื่อนย้ายแรงงานผิดกฎหมายตามแนวชายแดน
เจ้าหน้าที่จะต้องปฏิบัติอย่างเข้มงวด
รวมถึงต้องมีการขยายผลด้วยนะ
คนที่นำพาหรือว่าสถานประกอบการที่มีแรงงานผิดกฎหมาย
อันนี้จะต้องได้รับการต้องถูกดำเนินคดีอย่างจริงจังด้วยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้นอกจากเป็นหนังสือออกมาจากทางส่วนของมหาดไทยแล้วนะฮะ
เช้านี้นะฮะนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
ก็บอกว่า หนังสือฉบับนี้นายกรัฐมนตรีเป็นคนกำชับเอง
เป็นคนกำชับแล้วก็สื่อสารโดยตรงเองเหมือนกันนะครับ
มหาดไทยรับเรื่องไปนะครับ
แล้วก็นายกกำชับมาตรการในการควบคุมการลักลอบเข้าประเทศ
และการเคลื่อนย้ายแรงงานนะครับ
กำชับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มงวด
ในการขยายผลการจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวนะครับ
แล้วก็ต้องปราบปรามนายหน้าผู้นำพา และก็สารประกอบการที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย
ในการเรียกรับผลประโยชน์แล้วก็นำเข้าแรงงานต่างด้าว
ให้ดำเนินการทางกฎหมายอย่างเด็ดขาดด้วยนะครับ
และทีนี้นายกยังฝากเตือนประชาชนโดยเฉพาะเด็กเล็ก

ในช่วงที่มีอากาศเปลี่ยนแปลงและมีฝนตกชุกในหลายพื้นที่

ท่านต้องป้องกันโรคที่มากับฝนและอากาศเย็น
ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ปอดอักเสบ
รวมทั้งโควิด สิบเก้า นะครับที่อาจจะมีการแพร่เชื้อ
หรือว่าการรับเชื้อโควิดสิบเก้าได้ง่ายขึ้นครับ
อยากให้ประชาชนดูแลสุขภาพตนเอง
และบุคคลในครอบครัวด้วย
นี่คือสิ่งที่นายกกำชับไว้นะฮะ
มันก็มีส่วนนะเพราะว่าบางคนพอฟึดฟัดฟึดฟัดหน่อย

มันพารานอยมันจิตตกไปแล้ว หมื่นแปดแล้วนะฮะ
ตัวเลขเนี่ยก็ถ้าจะบอกว่าไม่อยากให้ตกใจเนี่ย

ตัวเลขมันสูงขึ้นเรื่อยทุกวันทุกวันนะครับ ใช่ค่ะ